นะฮะเขามีศูนย์พักคอยของอบตเสดียง ปรากฏว่าผู้ป่วยเขาบอกกับเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหไม่ไหวเลยแค่ป่วยก็เครียดจะตายอยู่แล้ว
อยู่ที่นี่เจอผีหลอกเข้าไปอีกโอ้โหท่านผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์บอกไม่รู้จะทำยังไงครับ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่นี่แหละ
ก็เลยนิมนต์พระมานะฮะนิมนต์พระมาเพื่อให้มาสวดให้เอาน้ำมนต์มาพรมให้นะครับนี่ครับ
หลวงพ่อท่านก็แหมจะเข้าไปในจุดนั้นก็เป็นจุดของศูนย์พักคอยของผู้ป่วยโควิดใช่ไหมฮะ
ท่านก็เข้าไปไม่ได้ใช่ไหมเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ท่านเนี่ยทำน้ำมนต์ให้นะครับ
แล้วก็นำพระพุทธรูปไปที่ตึกผู้ป่วยพระท่านก็จดบทส่งบทสวดอะไรให้เรียบร้อยนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่า ก็ท่องปิดท่องถูก ต้องท่องท่องแหละนะ
นำพระไปเอาน้ำมนต์ไปแล้วก็ไปสวดไปพรมนี่ครับ ค่ะ
ตามที่หลวงพ่อท่านบอกมา แม้จะนิมนต์หลวงพ่อมาถึงนี่ก็เกรงใจท่าน ค่ะ
เห็นไหมฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์พักคอยอบตเสดียงนะครับ
ทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้ป่วยสบายใจ พรมน้ำมนต์ให้ด้วยนี่ เห็นไหม ค่ะ นี่
เจอผีใช่ไหม ได้น้ำมนต์มาเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ ค่ะ
บอกเจอกันหลายวันเจอกันหลายคืนนะครับ เจอยังไงเนอะเจอจริงเหรอ
บางคนเขาก็เจอ บางคนเขาก็บอกเขาก็ไม่เจอ นะคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะ ค่ะ
นักพัฒนาชุมชนของอบตเสดียงนะครับคุณสุริพรนาคสำราน
เป็นผู้โพสต์นั่นแหละนะบอกว่าเธอมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่นี่
เป็นผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเขียวนะมีอยู่สี่สิบเอ็ดคนนะครับ
ศูนย์ที่ทางอบตเสดียงทำเอาไว้เป็นสนามกีฬาจังหวัดเพชรชบูรณ์
ผู้ป่วยหลายคนเนี่ยมาบอกเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหถูกผีหลอกช่วงกลางคืน
บางคนบอกเจอสี่คืนติดต่อกันก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะเป็นผู้หญิง
เสียงผู้หญิงร้องไห้ก็มี เห็นเงาเดินผ่านก็มี อืม ค่ะ
มีเสียงของหล่นเหล็กหล่นเสียงดังก็มีแต่หาตัวไม่เจอ
แต่ตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาบอกไม่เคยเจอนะ
แต่เพื่อความสบายใจก็เลยเอานะ ไปหาพระท่าน
คือข้อจำกัดทางความปลอดภัยก็นิมนต์พระมาถึงนี่ก็ลำบากใช่ไหมฮะ
ก็เลยไปขอพระพุทธรูปท่านมาตั้งนะขอน้ำมนต์ท่านมา
พรมให้กับผู้ป่วยเพื่อสร้างขวัญสร้างกำลังใจให้กันนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่เขาบอกเขาไม่เคยเจอนะ
บางคนเข้าเวรกลางคืนก็บอกไม่เคยเจออย่างผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ย
อายุห้าสิบสามแล้วนะ บอกว่ามาอยู่ที่นี่สิบเอ็ดวันนะ
ครบสิบสี่วันยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้แล้ว ตั้งแต่อยู่มายังไม่เคยเจอเลยนะ
มีเมื่อคืนเนี่ยลุงแกเจอ
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน บอกเจออะไรอ๋อลุงได้ยินเสียง
เป็นเสียงหมามันกัดกัน ซึ่งชัดว่าหมามันกัดกัน
ก็ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ผี อาจจะแต่เดี๋ยวมีคนเจอผี

เจอเจอกันหลายคนว่างั้นว่าใครผมไม่ได้ใส่ใจ
ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ด้วยดิ ผมก็ได้ยินแต่เสียงหมามันกัดกัน
อยู่แล้วเขาบอกผมว่าได้ยินเสียงคนร้องไหม
ช่วงนั้นแหละช่วงช่วงเกือบเที่ยงคืนแล้วล่ะ ครับ
ผมบอกไม่มีเสียงคนร้องได้ยินแต่เสียงหมามันกัด
เพราะว่าผมนอนอยู่เขาเอาน้ำมนต์เขาเอา

แต่คุณป้าท่านหนึ่งนะอายุสี่สิบเจ็ดแล้วผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะครับ
อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้มาสิบเอ็ดวันนะครับ
บอกว่าตั้งแต่มาอยู่วันแรกเนี่ยป้าก็ได้ยินเลย
ได้ยินเสียงแปลกอยู่หลายหนนะ
บางคืนเนี่ยเป็นเสียงเด็กร้องนะพยายามเดินดูไปสอบไปถาม
ไม่มีเด็กมากักตัวที่นี่นะไปถามทุกห้องเลยนะ
ไม่มีเด็กมากักตัวมีคืนนึงเป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิง
เสียงคลางฮือเหมือนคนร้องไห้ก็มี
ป้านี่กลัวมากนอนไม่หลับเลย
บางครั้งเนี่ยต้องเดินมาเข้าห้องน้ำกลางดึกนะ
ก็ลำบากต้องไปไหว้วานเจ้าหน้าที่
สุดท้ายก็เลยบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยอ้าว
ไปหาพระมาไปหาน้ำมนต์มามาประมาพรมให้นะครับ

แล้วก็พอทีนี้แฟนแฟนได้ยินแล้วก็จะมีเด็กดื้อหน่อย
หน่อย เด็กดื้อที่เราดูแลอยู่ ครับ ก็จะชอบหยอกกับเพื่อน
เขาก็หยอกกันเขาจะร้องประมาณนี้เนี่ย
ทางแฟนกับทางญาติที่มาด้วยกัน
นักเตียงก็อยู่กันครบก็วิ่งออกไปดูก็ไม่มีอะไร
แต่เสียงร้องนี่บอกตรงตรง
มัน ได้ยิน

มีมีวีดวันนั้นที่ว่าตกใจกัน

แต่ไม่มีใครพูดเพราะเด็กมันนอนดึกเนี่ยทีนี้พอมา

มีเสียงร้องอยู่ข้างนอก
ร้องแบบฮืออะไรอย่างนี้

เขาลงเขาเลี้ยงอะไรไว้แต่ไม่ใช่เด็กที่เป็นเด็กจริงนะ

จริงเพื่อความสบายใจของผู้ป่วยก็อะ

บอกนอนหลับสบายไม่เจออะไรเลย
นี่เห็นไหมโอ้ชื่นชมชื่นชมเจ้าหน้าที่
จริงดีแล้วนะคะถ้าไม่เจอผีเราก็ดีค่ะ